กรกตเมื่อวานนี้เขายิ้มแก้มปริเลยนะ

เมื่อวานนี้ใครไปเลือกตั้งให้เอามือ
ตบอกตัวเองภูมิใจเถอะ
ครับ เพราะคุณคือหน้าประวัติศาสตร์
กรกตมีมาจัดการเลือกตั้ง

ครั้งเมื่อวันก่อนวันอาทิตย์เนี่ย

ประธานกรกตนะครับแถลงภาพรวม

มีผู้มาใช้สิทธิทั้งหมดนะครับ

คิดเป็น เจ็ดสิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่กกตนะฮะเคยจัดมาจัดการเลือกตั้งมา
โดยปีสองพันร้อยหกสิบสองนะครับ
มีผู้มาใช้สิทธิอยู่ที่
นะครับส่วนการกระทำความผิดเลือกตั้งเนี่ย
มีการฉีกบัตร ยี่สิบสี่ ราย

ถ่ายบัตรที่เห็นเครื่องหมายลงคะแนน

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นะครับสิบแปดเรื่องนะเอาฟังเสียงประธานกกตหน่อยฮะ กระบวนการรายงานผลยังไม่เป็นทางการ ก็ถือว่าปฏิบัติมา เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จนถึงเช้านี้
ก็ว่าได้ กระบวนการตรวจสอบเพื่อให้รายการรายงานผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการ ก็จะมีขึ้นไม่เกินห้าวัน หลังจากนั้นกฎหมาย
บอกว่ากกตมีหน้าที่ที่ต้องประกาศผลการเลือกตั้งภายใน หกสิบ วัน

ประการแรกขึ้นอยู่กับการตรวจสอบ
ผลการเลือกตั้งการลงคะแนนก่อน

มีข้อร้องเรียนมีคำร้องเรียน

กกตต้องมาพิจารณาว่า

หรือต้องให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่
ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับสสแบบแบ่งเขตในก้าวไกลได้ไป หนึ่งร้อยสิบสาม เสียงนะครับ บัญชีรายชื่อ สามสิบเก้า เสียง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง พรรคเพื่อไทยนะครับ

รายชื่อสามเสียงเป็นเจ็ดสิบเสียง พลังประชารัฐนะครับได้แบบเขตสามสิบเก้าเสียง
บัญชีรายชื่อหนึ่งเสียงรวมสี่สิบเสียงครับพรรครวมไทยสร้างชาติแบบเขต
ได้ยี่สิบสามเสียงแบบบัญชีรายชื่อได้สิบสามเสียงรวม

รวมแล้ว ยี่สิบห้า เสียงครับ พรรค
บัญชีรายชื่อหนึ่งเสียงรวมสิบเสียงด้วยกัน พรรค

แบบเขตนะครับเจ็ดเสียงบัญชีรายชื่อสองเสียงรวมเป็นเก้าเสียง
พรรคไทยสร้างไทยได้แบบเขตห้าเสียงแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งเสียงรวมเป็นหกเสียง
พักเพื่อไทยรวมพลังผมต้องกราบขออภัยพักท่านจริง
เมื่อวานนี้ที่จำชื่อพักท่านไม่ได้แต่ต่อจากนี้จะจำให้ขึ้นใจ
พรรคเพื่อไทยรวมพลังนะครับได้แบบเขตสองเสียงนะครับ
พรรคชาติพัฒนากล้าได้แบบเขตหนึ่งเสียงแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งเสียงรวมสองเสียงครับ
พรรคเสรีรวมไทย ประชาธิปไตยใหม่ พรรคใหม่ พรรคท้องถิ่นไทย ค่ะ อืม
พักเป็นธรรมพักพลังสังคมใหม่พรรคครูไทยเพื่อประชาชน
ที่ผมกล่าวมานี้นะได้บัญชีรายชื่อพักละหนึ่งเสียง
เฮ้ย ไทยศรีวิไลอะ ไทยศรีวิไลอะ เออ พรรคคุณเต้อะ
ไทยศรีวิรัยได้เท่าไหร่ ไทยศรีวิไลได้ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน อ่า

แล้วเรื่องสำคัญเมื่อวานเจอกรกตไม่ถามเรื่องนี้ได้ยังไง

พิธาลิ้มเจริญรัฐ หุ้นสื่อใช่ไหม

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบตามขั้นตอน ครับ